ถ้าเราสามคนพูดติดติดขัดบ้าง
ก็ขอให้ทราบว่าหน้ากากอนามัยมันเข้าไปในปากครับ
ลมหายใจบางทีมันหายใจไม่ทัน

หน้ากากอนามัยมันแหลบเข้าไปในริมฝีปากนิดนึง

เอ้ามาดูข่าวที่ผมโปรไว้เมื่อกี้นี้แหละ

เพื่อนบ้านทะเลาะกันด่ากันท้าทายกัน

แต่คราวนี้เนี่ยต่างคนต่างมีอาวุธ

คุณผู้ชมว่าใครจะเจ็บ

ถ้าเกิดด่าใครด้วยพี่บอกอย่ามาหาเรื่องกู บอกเลย ตีเลยเหยียบ
นี่เป็นคลิปแค่ช่วงเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับ
ที่ในพงศ์ในพงศ์เนี่ย
ใส่กางเกงยีนนั่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นใส่กางเกงยีน

เป็นเพื่อนบ้านปุ้ยไม่ต้องสะดุ้งลูกพี่หมายถึงคนในข่าวปุ้ยในเพื่อนบ้านทะเลาะท้าทายกันนะ

โดยมีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ฮะแต่ทะเลาะกันได้ครู่นึง
นะคุณผู้ชมฮะดูรอยเลือดนะครับที่อยู่หน้าบ้านคือหลังจาก
ด่ากันท้าทายกันนายวิวัตรอูทองหรือว่าปุ้ยอายุสิบสองปี
นี่นี่เขาชี้ดูรอยเลือดโอ้โหเยอะทีเดียวนะฮะถือไม้
เข้าไปสู้กับในพงศ์ชาติธนกุลอายุสี่สิบเก้าปีที่ถืออีโต้
เป็นอีโต้ไม่อีโต้ธรรมดาเป็นอีโต้ต่อด้ามไม้ไผ่ที่เขาใช้
ตัดกล้วยสูงสูงอะนะจนในปุ้ยเนี่ยถูกฟันสองแผลครับ
เข้าไหนบ้างเข้าแขนขวานี่คุณผู้ชมนะฮะชายโครงขวาบาด
เจ็บสาหัสเลยครับ ชาวบ้านแจ้งตำรวจสพนางรองครับเข้า
ตรวจสอบนะครับในพงศ์เนี่ยให้การก่อนเลยนะเพราะปุ้ยเจ็บ
ไปแล้วให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะเขาขี่
มอเตอร์ไซค์กลับจากตัวเมืองนางรองเมื่อเข้าหมู่บ้านมาเห็น
กลุ่มเพื่อนของนายปุ้ยเนี่ยโน่นตั้งวงอยู่หน้าบ้านในปุ้ย
นั่นแหละแล้วก็กวักมือเรียกในลักษณะหาเรื่องแต่เขาไม่จอด คือแวะไปหาหลาน
ใกล้บ้านในปุ้ยนะก็ยังโดนเสียงด่าตะโกนไล่หลังมาก็เลยเกิดโต้เถียงกันล่ะคราวนี้
แบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นี่กระทืบเท้าด้วยหลังจากนั้นในพงศ์อ้างว่าในปุ้ยเนี่ย
ถือไม้หน้าสามเข้ามาจะทำร้ายครับเขาก็เลยเข้าไปหยิบมีดไอ้ที่ผมบอกในบ้านอะนะ
บอกปุ้ยหยุดนี่นี่มีการทำให้ดูด้วยปุ้ยหยุดแต่ปุ้ยไม่หยุดฮะเขาก็เลยใช้มีดฟันเข้าไปที่แขนครั้งหนึ่งก่อน
ปุ้ยไม่หยุดอีกพยายามจะโถมเข้าใส่ก็เลยฟันใส่ชายโครงเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาห้าม ด้านนางกอบอายุหกสิบหกปีครับแม่ของนายปุ้ยเนี่ย
เล่าบอกว่าที่ผ่านมานะพงศ์เนี่ยก็ทะเลาะกับเธอเป็นประจำคือทะเลาะกับทางบ้านนี้นะฮะ
ทะเลาะกับเธอเป็นประจำและมีอยู่ครั้งหนึ่งนะในพงศ์เนี่ยไปทำร้ายสามีของเธอนะครับ
สามีของเธอเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงของในปุ้ยนี่แหละก็เกิดบาดหมางกันเรื่อยมาคุณผู้ชมนะ
ครั้งนี้ถือว่าในพงศ์ทำรุนแรงเกินไปก็เลยเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีซะ
เพื่อจะหลาบจะจำไม่มาก่อเหตุอีกอันนี้แม่ของในปุ้ยบอกนะ
เบื้องต้นตำรวจนะครับแจ้งข้อหาในพงษ์นะฮะ ทะเลาะวิวาทแล้วก็ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ต้องรอให้ในปุ้ยในอาการดีขึ้นก่อนเพื่อสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ